ท่านผู้ชมครับมีเหตุชาวเมียนมาแทงกันเสียชีวิตนะครับที่บางปะอินพระนครศรีอยุธยา คือคนที่ถูกแทงเสียชีวิตเนี่ยบุกไปหาเพื่อนร่วมชาติเดียวกันที่ห้องพักอีกห้องหนึ่ง คือถือสากไม้ไปด้วยไม่รู้ว่าจะไปทำร้ายเขาหรืออะไรยังไงเขา ค่ะ
เอาเป็นว่าถูกเขาใช้กันไกลเนี่ยแทงกลับมาแล้วเสียชีวิตหลังจากแทงเพื่อนเสียชีวิตแล้วเป็นยังไงต่อเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ

อ๋อ มันจับ มันจับไว้

พอดีเลยไปส่งของน้องพอดี

แล้วก็ติดไอ้นั่นไงต้องแท่งปูนนั่นไง
ทิ้งไว้ตรงเลือด เข้าไปดูให้ดูน่ากลัว ที่ที่ที่นอนเนี่ย
เกือบตีสามนะครับคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหอพักแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ้านสร้างอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คนก่อเหตุเนี่ยที่แบกหลังแล้วก็ลากมาเนี่ยนะฮะแบกใส่หลังมาเนี่ย
นี่คือเขาลากศพของเพื่อนนะฮะที่เขาใช้กันไกลแทงจนเสียชีวิตเนี่ย

เนี่ยแล้วเขาก็หายไปสักห้านาที
ก่อนจะย้อนกลับมาแล้วมาเอาร่างเพื่อนอีกรอบนึง

เอากลับเข้าไปทิ้งในห้องพัก

นี่ฮะไปลากกลับมาใหม่
เพื่อเอาไปทิ้งเอาไว้ที่หอพัก
เหตุการณ์ทั้งหมดภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถ จับภาพไว้ได้หมดเลยนะครับ
มีชาวบ้านแจ้งเหตุว่าพบคนเสียชีวิตนะเนี่ยฮะ

หลังจากก่อนหน้านี้แบกไปทิ้งที่ถนน

คือคนแบกอะแทง คนตายเนี่ยด้วยกันไกลนะฮะ

แล้วศพถูกทิ้งอยู่ที่หอพักตรงนี้เลย

เป็นชายชาวเมียนมานะครับ
ชื่อนายหนิหงลินอายุสามสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตอยู่หน้าห้องพักของตัวเอง
ใส่กางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อ
เหมือนภาพในกล้องวงจรปิดที่ถูกแบกมาเลยนะครับ
ไทยทอยมีแผลถูกตีด้วยของแข็ง
แล้วก็มีแผลถูกแทงสามแผล
ที่ใต้ราวนมฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา
แล้วก็ที่เหนือสดืออีกหนึ่งแผล
เป็นเพื่อนกับผู้ตายนี่เองนะฮะ

ในเยลินอองอายุยี่สิบห้าปี
หลังจากที่เอาศพมาทิ้งไว้หน้าห้องของผู้ตายเนี่ย

ตำรวจก็ไปเอาตัวมาเลยนะฮะ เสื้อขาวเนี่ยฮะขาวดำลายทางเนี่ยฮะ
ห่างกันแค่สองร้อยเมตรนะครับที่พัก พร้อมกับของกลางนะครับก็คือ
สากไม้แล้วก็กันไกลที่เหลือแต่ด้ามแล้ว เพราะว่าผู้ต้องหาบอก
หลังจากเกิดเกิดเหตุนะครับได้เอากันไกลเนี่ยใส่ถุงแล้วก็เอา
ไปทิ้งถังขยะ อ่ามันก็เลยเหลือด้ามที่หักอยู่นี่นะครับแล้วก็สาก

คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หอพักที่

วันนี้ยังมีคราบเลือดที่ติดอยู่ที่พื้นที่หน้าห้องนะครับ
ระหว่างหอของผู้ตายกับหอของผู้ก่อเหตุห่างกันสองร้อยเมตรมี
คราบเลือดเป็นระยะเลยนะครับเพราะว่าเขาลากศพของผู้ตายมา
กล้องวงจรปิดที่หน้าห้องพักของผู้ตายนะฮะที่หอพักนะครับ
ในเวลาตีสองสี่สิบแปดนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมา จะเห็นว่านี่คือก่อน
เกิดเหตุนี่คือผู้ตายนะฮะไม่ใส่เสื้อนะฮะใส่กางเกงขาสั้นตัว
นี้เดินออกมาจากหอพักของตัวเอง
แล้วก็เข้าซอยไปยังหอพักของผู้ก่อเหตุที่ชื่อนายเยก็

ก่อนที่นายเยเนี่ย จะลาก ในหนีเนี่ยออกมาตามถนน นี่นะฮะ
ในสภาพที่ตัวเปื้อนเลือดมาแล้ว
ทางสพบังปะอินเนี่ยวันนี้เรียกสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องนะครับ
นั่นก็คือ นางสาวตังตังเอค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปี ภรรยาของคนก่อเหตุนะคะ
ก็เล่าผ่านล่ามให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุเวลาเกือบตีสาม
กับสามีนอนหลับอยู่ในห้องค่ะผู้ตายอยู่ในอาการเมาสุรา
แล้วก็เข้ามาเคาะประตูหน้าห้องมาหาเรื่องสามีสามีก็ตอบกลับไป
ว่าถ้าเมาก็กลับไปนอนพรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่แต่เหมือนกับว่า
ถือสากตีใส่สามีจนทั้งคู่เนี่ยกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันสามี
ต้องไปคว้าเอากันไกลแทงใส่นะคะคือเธอบอกเธอกลัวเธอไม่
กล้าออกไปดูจนมารู้อีกทีคือสามีแบกร่างผู้เสียชีวิตกลับไป

แล้วกลับมาบอกเธอว่าเนี่ยแทงเขาตาย
แล้วก็ให้แจ้งหัวหน้างานนะแล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจ
ปมเหตุเธอบอกเธอไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร

เพราะว่ากำลังถูกทำร้ายแล้วอีกฝ่ายก็มีอาวุธนะคะ
ทีนี้ค่ะในจออายุสามสิบห้าปีล่าม
ที่ร่วมสอบปากคำผู้ต้องหาก็บอกว่า

ว่าเป็นคนใช้กันไกลแทงผู้เสียชีวิตจริง
แต่ผู้เสียชีวิตมาหาเรื่องถึงในห้องเลยนะ
สาเหตุก็คือเมื่อก่อนทั้งคู่อยู่หอพักเดียวกัน
อยู่ห้องติดกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
แต่พอทางฝั่งผู้ก่อเหตุเริ่มมีแฟนย้ายไปอยู่กับแฟน
ผู้เสียชีวิตที่เคยสนิทกันด้วยน้อยใจ
เหมือนกับน้อยใจที่เคยสนิทกันเป็นเพื่อนรักกัน
แต่พอมีแฟนแล้วแบบห่างหายไปอยู่กับแฟนอย่างนี้ค่ะ
ใช่พอดีว่าตอนแรกเขาอยู่คนละห้อง
เขาก็ได้รีเฟย์ได้เฟย์แล้วเขาเลยไปอยู่กับตื้ออึมครับประมาณ
คนตาเรียกเขาว่าทำไมไม่อยู่กับเขาไม่อยู่ด้วยกันเขาไปแยกกันเขาเลยน้อยใจ เมาแล้วก็ไปหาเรื่องครับพวกเขา
ป่าแล้วก็ไปเคาะประตูเขาเลยไม่ไม่รู้อะไรเขาเลยหละอยู่ประมาณตีสามอย่างนี้
เขาเรียนลาอยู่ เวลารู้สึกมามาชี้กันแล้วครับ

สพบังปะอินก็แจ้งข้อหากับนายเยนะฮะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
คุมตัวไว้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาตัวไปฝากขังต่อนะครับ แทงกันตายเลย